ลุงตู่สู้ๆลุงตู่อยู่ยาว ลุงตู่อยู่ยาว

พี่น้องชาวแม่กลอง
ครับ
ถ่ายรูปมาเลยค่ะ
ไอ้น้องครับใครรักรัมติมาของเกือบไอ้เนียล

ตรงนี้ขออนุญาตนะครับสื่อตรงนี้ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับใครรักรั
ติมาขอเสียงหน่อยแล้ว ใครที่มาก็กลับบ้านเลยนะ